หวานค่ะแพทย์แล้วก็แดนวรเวทแพตตี้อังสุมารินนะครับ
คู่นี้เขาคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะแต่ว่าหลายคนบอกว่าพักหลังเนี่ย
เหมือนว่าสาวแพทย์จะกล้าเปิดตัวหนุ่มแดนมากขึ้นหนุ่มแดนเองก็เหมือนกันค่ะ
ไม่รู้ว่าสองคนนี้เขาจะมีข่าวดีอะไรกันหรือเปล่านะคะ
ปล่อยให้แฟนตามลุ้นตามเชียร์อยู่ตลอดเลยนะคะ
ว่าคู่ของนางเอกหน้าแบ๊วแพตตี้อังสุมาลินแล้วก็นักร้องหนุ่มเสียงดี
แดนวรเวทเนี่ยเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักที
หลังจากที่ทั้งคู่คบหากันมานานหลายปีแล้วค่ะ
พักหลังมานี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่ขยันหวานออกสื่อกันมากขึ้น
ก็แฟนเขาสวยเขาก็ชมก็เป็นปกติป่ะ
หลายคนก็บอกชมออกสื่อหลายคนก็เลยอิจฉานะคะ
รวมไปถึงภาพที่สาวแพตตี้ค่ะสวมกอดหนุ่มแดนกลางงานแถลงข่าว
เปิดตัวภาพยนตร์ของฝ่ายชายครั้งที่ผ่านมานี้ด้วย
โดยแพตตี้เองเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้จริงไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ
เป็นเพียงแค่การร่วมแสดงความยินดีก็เท่านั้น
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าก็ไม่ได้เป็นการโชว์หวานมากขึ้น
ส่วนว่าเรื่องข่าวดีเนี่ยแพตตี้เองบอกว่าไม่รีบร้อน
เพราะว่าตอนนี้แพทย์ยังเด็กอยู่ขอโตกว่านี้อีกนิดนึงแล้วกันนะคะ
จริงตอนนั้นเป็นงานแถลงข่าวค่ะของเขา
แล้วก็ เขาก็ร้องเพลงอยู่แล้วก็มอบดอกไม้

หน่อยค่ะแบบให้กำลังใจเฉ

อันนี้ เขิน
ก็ลุ้นแบบเอออยากให้คู่เรามีข่าวดีสักทีอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะแต่ก็ยังเด็กอยู่ค่ะ
ก็ยี่สิบสี่เองไม่เคยคิดเลยค่ะ
มันคงอยู่ที่ว่าถ้ามันพร้อมคงพร้อมมั้งคะ

ความรู้สึกหนูรู้สึกว่าหนูยังแบบยังเด็กอยู่
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเราเราเด็กอยู่
ส่วนประเด็นเพจที่มีการทวงคืนแพตตี้จากแดนวรเวทก่อนหน้านี้

แพตตี้ไงไม่อยากให้แพตตี้คบกับใครทั้งนั้น
ใช่แพตตี้บอกว่าเรื่องนี้ไม่ซีเรียสนะ
ก็ขำแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วย
ขอบคุณความพยายามของคนที่ทำ
จะไปยุให้น้องเขารีบแต่งงานรีบมีข่าวดี
อายุน้อยอยู่เลยดูพี่เชอรี่สิ

หนูกำลังจะพูดให้พี่มิวพูดเองดีกว่านะคะ